เมื่อวานนี้ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดท่าไม้นั่นเองค่ะ

พร้อมกับเควินพี่ชายแท้นี่บินตรงมาจากไต้หวันเลย
เพื่อทดแทนพระคุณของบุพการีค่ะ
ท่ามกลางความอิ่มอกอิ่มใจของครอบครัวญาติสนิท
ตลอดจนเพื่อนพ้องทั้งในแล้วก็นอกวงการนะคะ
เมื่อวานนี้เขาเดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับข้างค่ะ
โดยทางด้านสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ภรรยาที่อุ้มน้องเป่าเป่า
ลูกสาวตัวน้อยมาร่วมบุญครั้งใหญ่ของคุณพ่อครั้งนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าดีใจมากเลยค่ะที่สามีได้บวช
ซึ่งแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะต่างศาสนากันนะครับ
แต่เธอเองก็ยินดีแล้วก็อยากให้พระบี้เนี่ย
ตั้งใจศึกษาพระธรรมให้เต็มที่ค่ะ
ตื้นตันอะดีใจเพราะว่าจริงบี้เขาก็แบบ
เขาก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าเขาอยากจะบวชเราก็ยินดีด้วยอนุโมทนาบุญเนอะ
ถึงเราจะอยู่คนละศาสนาแต่เราก็รู้สึกถึงในเจตนาดีของเขา
กะว่าจะมาแค่วันเดียวเพราะเราอยากให้เขาแบบเต็มที่
โฟกัสเต็มที่อยู่กับแบบศึกษาพระธรรม

จะแบบมีห่วงพวงหรือคิดถึง
อยากให้เขาศึกษาให้เต็มที่ใช่ไหมคะเปล่า

ดิฉันก็สงสัยอยู่ว่าทำไมสัมภาษณ์ไปด้วยยืนเต้น เขย่าไปด้วย
อุ้มน้องเป่าอยู่กำลัง โออยู่ด้วยนั่น่ เองค่ะ ใช ค่ะ
พระบี้ค่ะก็ได้รับฉายาทางธรรมนะคะว่า
วรศรีโลค่ะแปลว่าผู้มีศีลอันประเสริฐ
จะตั้งใจศึกษาพระธรรมอยู่ในใต้ร่มกาสวพัฒน์
เป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วก็จะหาโอกาสทุดงไปที่ประเทศอินเดีย
สถานที่พระพุทธเจ้านั้นได้ตัดสรุนั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมนักข่าวบันเทิงพี่เปิ้ลโอ้โหพร้อมใจกัน
มีการไลฟ์ในเฟซบุ๊คด้วยซึ่งหลายคนเนี่ยโอ้โหเถิดเทิงกันมากเลย